ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามข้อเท็จจริงให้ครับ
หลังจากที่เกิดกรณีสืบเนื่อง
มาจากกรณีที่กู้ภัยของร่วมกระตันยูเนี่ย
ไปนั่งเฝ้าศพอยู่ตั้งแต่ตีสามยันเจ็ดโมงเช้า

เกี่ยวกับปัญหาการทำงานที่ทับซ้อนพื้นที่
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางมาไม่ถึงสักทีนึง
แต่วันนี้เป็นประเด็นร้อนขึ้นไปอีก
เพราะว่ากู้ภัยคนนี้เนี่ยนะฮะ
ชื่อว่าน้าป้อมถูกย้ายจากทำงานข้างนอก
กู้ภัยอะไรต่างนานาภาคสนามเนี่ยให้มาอยู่ข้างใน

ประมาณว่าเอ๊ะเนี่ยไปให้ข่าวแบบนี้ให้ข้อมูลแบบนี้
เป็นโอ้โหกระสงกระแสในโลกโซเชียลไปอย่างนี้เนี่ย
ตำรวจเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ เออเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ นั่นสิคะ
นี่เป็นภาพเมื่อยี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
วันนั้นโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพกันเยอะแยะไปหมด
ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนหนึ่งต้องนั่งเฝ้าศพอยู่ริมแม่น้ำ
ตั้งแต่ตีสามยันเจ็ดโมงเช้านะฮะ อยู่แถวสะพานพระรามเจ็ด
เพราะไม่มีร้อยเวรเจ้าของท้องที่มาทำคดีมาตรวจสอบศพ
เพราะมีปัญหาเรื่องการทับซ้อนพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจ
โอ้โหวันนั้นเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของตำรวจเยอะแยะไปหมด
ว่าโอ้โหนี่ตกลงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเกี่ยงพื้นที่กันอีกแล้ว
ไม่มีใครมาทำงานมาทำหน้าที่
ล่าสุดเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกแล้วครับ
เมื่อมูลนิธิร่วมกระตันยูได้ออกหนังสือคำสั่ง
ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยคนนี้ยุติหน้าที่การทำงานภาคสนาม
ก็คือทำงานข้างนอกให้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่
อยู่ที่ข้างในหรือว่าส่วนกลางชั่วคราว
เกิดคำถามขึ้นทันทีว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเขาทำผิดเหรอ
ถึงขั้นต้องถูกตั้งกรรมการสอบ นั่นสิคะ
ชาวเน็ตเนี่ยก็ไปให้กำลังใจกันเยอะนะให้กำลังใจน้าป้อมนะคะ
แต่เพื่อให้กระจ่างชัดทราบถึงข้อเท็จจริง
แล้วก็จะได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะฮะ
วันนี้คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่มูลนิธิร่วมกระตันอยู่สำนักงานใหญ่นะครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะฮะ
แล้วก็ไปคุยกับทางนายนพดลศรีทองคำหรือน้าป้อม
อายุห้าสิบปีเนี่ยฮะผู้ชายที่อยู่ในภาพที่นั่งเฝ้าศพอยู่
นะฮะก็คือคนนี้นะครับนายนพดลนะครับ
เขากำลังช่วยงานอยู่ในสารเจ้า
ให้คำแนะนำประชาชนที่เดินทางมาทำบุญกราบไหว้สรรเจ้าในมูลนิธิ
ตัวเขาทำงานด้านอาสามานาน สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีงานหลักๆก็คือช่วยคนเจ็บเก็บคนตาย
นี่งานหลักเขาเลยช่วยคนเจ็บเก็บคนตาย
การช่วยชีวิตคนมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วน
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่ามีผู้ชาย

ก็ระดมนักประดาน้ำไปช่วยกันค้นหาศพในวันนั้นนะฮะกระทั่งไปพบศพ เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูก็นำศพขึ้นมาจาก
น้ำนำมาวางไว้บนท่าเรือพระรามเจ็ด
ฝั่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตบางกรวย แล้วก็ประสานไปยังตำรวจ
ซึ่งนายนพดลหรือน้าป้อมบอกว่าไม่มีร้อยเวรมาตรวจสอบมาทำคดี
มีเจ้าหน้าที่สายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งที่มาแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะเพราะว่าเขาเป็นสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง นั่นสิคะ
แต่ละฝ่ายก็จะมีใช่ไหมพิสูจน์หลักฐานมีร้อยเวรเจ้าของคดีลงบันทึกอะไรก็ว่ากันไป
เขาก็เลยทำอะไรไม่ได้ฮะสำหรับนายนพดลบอกว่า
เขาก็เลยต้องนั่งเฝ้าศพเพื่อรอตำรวจที่เกี่ยวข้องที่เขารับผิดชอบโดยตรงเนี่ยมาถึง
ก็ตั้งแต่นู่นแหละตีสามยันเจ็ดโมงเช้า อืม
แล้วระหว่างที่นั่งเฝ้าศพอยู่ก็มีน้องในทีมเนี่ยถ่ายรูปเอาไปโพสต์
ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาโจมตีการทำงานของตำรวจแต่เป็นการโพสต์ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะ
ค่ะ มันเป็นข้อมันเป็นข้อจริงไม่ใช่ข้อเท็จ ก็มันไม่มีตำรวจมา
แล้วเขาก็นั่งรอจริงจริงอะ ก็คือรอร้อยเวรมา ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเจ้าของท้องที่เขาก็ไม่รู้เป็นใครเพราะว่ามันทับซ้อนกันอยู่ ใช่
รู้แต่ว่าแจ้งไปแล้วแล้วมีหนึ่งเก้าหนึ่งมาแล้วแต่เขาก็ไม่เห็นมีใครมาสักทีนึง
คือพื้นที่ตรงนั้นเป็นรอยต่อของตำรวจที่รับผิดชอบระหว่างตำรวจนครบาลกับตำรวจภูธรในท้องที่ของจังหวัดนนทบุรี
กับกรุงเทพ มันเป็นสะพานพระรามเจ็ดบางกรวยนะครับ ใช่ค่ะ
ก็เนี่ยครับเขาก็นั่งรอร้อยเวรเจ้าของพื้นที่ที่มีอำนาจที่จะมาสอบสวนชนสูตรพลิกศพ
รอจนถึงรุ่งเช้า แล้วสองวันต่อมาหลังจากที่โพสต์ถูกแชร์ออกไป
วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเขาก็ถูกตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ซึ่งนายนพดลบอกว่าก็ยังงงเพราะว่าเขาเองเขาก็ไม่ได้เป็นคนติดตามข่าวสารในโลกโซเชียล
ค่ะ ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรเมื่อถูกตั้งกรรมการสอบ
ก็จะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการส่วนตัวเขาเองเขาก็คงจะต้องเตรียมข้อเท็จจริง
คอยชี้แจงว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีใครเพียงแค่บอกกล่าวในสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ประสบพบเจอ
พร้อมกันนี้นายนพดลยังยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำร้ายใครนะครับ
หวังว่าผลการสอบสวนที่ออกมาจะไม่มีอะไรร้ายแรง
และเขายังหวังว่าเขาจะได้ทำงานช่วยเหลือสังคมต่อไป
ไม่ว่าจะเป็นบทบาทหน้าที่ไหนก็ตาม
เรื่องโพสต์เนี่ยหลายคนบอกว่าน้าป้อมทำไมถึงโพสต์เดี๋ยว
โพสต์ที่ไปนั่งรูปศพอะไรนั้นผมไม่ได้โพสต์นะ

เพราะว่าผมไปโพสต์อีกเรื่องนึงเรื่อง
ก็โพสต์ว่าโอ้นั่งรออยู่อะไรประมาณนี้แหละ
แต่อันนั้นไม่ได้โพสต์จริงเลย
เพราะเรื่องราวมันก็เลยแบบแป๊บเดียว

บอกว่าพอดีพี่ป้อมกลับมาพักผ่อน
ก็นอนตื่นมาโอ้โหอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะไร
มีแต่คนให้เป็นกำลังใจให้อะไรประมาณนี้ครับ
ไม่เป็นไรครับก็มาช่วยงาน

ช่วยอยู่สารเจ้าใกล้ครูบาอาจารย์
สบายใจไหมคะอึดอัดใจลำบากใจไหมคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ ไม่ครับสบายสบายสบายสบาย ก็รอคณะ

ก็รอชี้แจง รอชี้แจง
ก็คงจะต้องชี้แจงอีก ชี้แจงเหมือนเดิมเหมือนเดิม

คงไม่ได้รุนแรงถึง อะไรขนาดนั้นนะครับมากมายไปกว่านี้
เพราะว่าทางผู้ใหญ่เขาก็เล็งเห็นดูนะครับ
ว่า เราก็ชี้แจงตามความเป็นจริงตามเหตุผล ที่จะต้องชี้แจงครับ
เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ของร่วมกระตันยูที่จะชี้แจงนะ

คิดว่าน้าป้อมผิดไหมอืมอ่า

ถือว่าเป็นการไปทำให้เขาเสื่อมเสียไหม
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบแล้วไม่มาสักทีนึงอะไรอย่างนี้
ป้อมบอกนะครับว่าบทบาทใหม่ที่ถูกปรับเปลี่ยนก็ดีนะครับ
ก็ถือว่าก็ได้ช่วยงานเก็บกวาดที่สารเจ้า
ตอนนี้ก็แค่ยังไม่ชินกับเวลาเพราะว่าปกติเขาเข้าเวรกะกลางคืน

แต่ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะ
ทุกวันนี้ก็ยังยิ้มได้ยังมีแรงสู้ต่อ
ในโลกออนไลน์ก็มีการส่งกำลังใจให้กับน้าป้อมกันเยอะแยะไปหมด
แล้วก็ตั้งคำถามว่าหากอาสากู้ภัยคนนี้ถูกตั้งกรรมการสอบเนี่ย
แล้วในส่วนของตำรวจที่มาช้าตั้งแต่ตีสามแล้วมาเจ็ดโมง
อันนี้ต้องถูกตั้งกรรมการสอบไหม ว่าทำไมถึงมาที่จุดเกิดเหตุช้า
คือก่อนหน้านี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
ว่ามีการตั้งกรรมการสอบไปแล้วแต่ว่าผลยังไงเป็นอะไรยังไม่รู้
เขามองยังไงตรงนี้นะครับ นายถิติกรสเวตนันรองผู้จัดการ
มูลนิธิร่วมกระตันอยู่บอกว่าการสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
เพื่อต้องการตรวจสอบว่าแท้จริงแล้วข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร
เนื่องจากข่าวสารที่นำเสนอกันออกไป
ออกไปทำนองที่ว่าตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุช้า
ทำให้ตำรวจถูกต่อว่าในทางเสียหาย
และส่งผลกระทบโดยตรงกับมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
เพราะที่ผ่านมาทางมูลนิธิได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ไปปฏิบัติงานเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
ในการเก็บและรักษาศพเป็นระยะเวลาหลายสิบปี
เรื่องต้นคาดว่าจะสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นการภายในให้แล้วเสร็จ

ยืนยันว่าการเรียกนายนพดลเข้ามาทำงานอยู่ด้านในเนี่ยนะฮะ
ก็เพื่อเข้ามาสอบถามข้อเท็จจริงไม่ใช่ลงโทษ
ไม่ได้หักเงินเดือนไม่ได้สั่งพักงานทั้งนั้น
เป็นเพียงการโยกย้ายมาแล้วให้ยุติการทำงานข้างนอกก่อนเท่านั้น
เป็นเพียงการโยกย้ายชั่วคราว
ตามระเบียบของมูลนิธิที่กำหนดไว้อยู่แล้ว
แล้วเดี๋ยวถ้าผลออกมายังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อืม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดวลีที่บอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน
คนที่เขาทำดีแล้วเขาไม่ได้ดีเขาก็ท้อนะ
ก็เดี๋ยวรอฟังนะว่าผลการตรวจสอบมาจะเป็นยังไงนะครับ
ก็อาจจะได้กลับไปทำงานเหมือนเดิมก็ได้ถ้าพบว่าเขาก็ทำงานของเขา
เขาก็ไม่ได้โพสต์แล้วไปสร้างความเสียหายให้ใคร
หรือถ้าทางร่วมกับตันยูเขามองว่าเออแบบนี้มันก็ทำให้เกิดปัญหาระหว่างสองหน่วยงานที่ทำงานร่วมกันมาเนี่ย
เขาก็จะคิดเห็นอย่างไรเราก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ค่ะ